พี่มี่ผ่านไปแล้วมาดูฝ่ายชายกันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเคยหมดฝันอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าทำเพลงกี่ปีกี่ปีก็ไม่ดังสักทีค่ะ
เห็นว่าเซ็นสัญญาไปด้วยกับค่ายเพลง

เห็นว่าทีมงานของเขาทั้งหมดเป็นชาวเกาหลีหมดเลยค่ะ

เป็นแนวแดนสะบัดมาเอาใจแฟนคลับค่ะ
งานนี้เขาว่าหนุ่มอีสานหน้าเกาหลีจะมั่นใจขนาดไหน
และเพลงนี้จะปังจริงหรือเปล่าไปฟังเต๋าเศรษฐพงศ์กันหน่อยค่ะ คือซิงเกิลนี้คือเราซ้อมหนักมากๆโดยเฉพาะเรื่องของการเต้น อดอาหาร
อย่างวันนี้เปิดตัวอนาคตจะมีแบบไปที่เกาหลีไหมคะ

ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปอยู่แล้วก็น่าจะได้ไปอยู่แล้ว
ทั้งเกาหลีทั้งเวียดนามทั้งพม่าอย่างนี้ครับ
เขาก็จะวางแพลนไว้ว่าไหนจะพาเราไป
ใช่ก็ได้กลับมาทำงานก็ดีใจมากนะครับผม
แล้วก็ตั้งใจทำมากนะครับ

แล้วก็ได้มาเจอกับค่ายที่แบบลงตัวกับเราแล้ว

ก็ติดตามผลงานแล้วก็ให้กำลังใจกับเต๋ากันได้นะคะ

ส่วนอีกหนุ่มนะคะที่มีความหล่อสะดุดตาซะ

ลูกชายวัยสามสิบปีของอัตตะนิรัติศัยค่ะ
ออร่าเนี่ยเด้งเกินหน้าเกินตาดาราซะเหลือเกินค่ะ
ก็ถามหน่อยละกันว่านอกจากเป็นงานผู้จัดแล้วเนี่ย
มีโอกาสจะขยับกลับมาเล่นละครบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าสมัยวัยรุ่นเขาก็เคยมาแจมหน้าจออยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะคะ

อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับผม

แต่ว่าถ้าเกิดใครคิดถึงเนี่ยอยากเห็นผมเล่นละคร
ก็เดี๋ยวอาจจะออกมาให้เห็นหน้าเห็นตากันบ้าง
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะแหมผลงานดีโดนกันทั้งนั้นเลยนะคะ